โพสต์ยืนยันว่าผู้ถูกรางวัลจะได้เงินวันนี้
ไปฟังคำไต่สวนในคำร้องสั่งปิด
แพลตฟอร์มในการจำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ
คือทนายชี้ว่าเนี่ยคู่กรณีเนี่ย
เป็นการร้องเรียนอย่างไม่เป็นธรรมครับ
นายสุประชัยทิพย์สิทธิ์ทนายความของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์
เขาไปร่วมฟังคำไต่สวนคำร้องฉุกเฉิน
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
เรื่องเดิมก็คือยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งปิด
แพลตฟอร์มดังกล่าวให้เหตุผลบอกว่าตรวจสอบพบ

เนื้อหาขัดต่อความสงบและศิลธรรมอันดี
ให้เข้าถึงการเล่นพนันโดยมิได้รับอนุญาต
ทนายสุประชัยชี้ว่าก่อนหน้านี้กระทรวงดิจิทัล
นำพยานเข้าสืบเจ็ดปากเพียงฝ่ายเดียว
ส่วนของน็อตเนี่ยไม่ได้นำสืบเลย
อย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมครับ
อันนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับไม่เป็นธรรมกับทางผมด้วยนะครับเนื่องจากว่า ฝ่ายตัวผู้ร้องเองเป็นคนเอาพยานเข้าสืบนะครับผมก็ซักค้านไปตามคำถามที่ผมต้องถามนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ร้องนะครับได้กลับมายื่นคำร้อง
หนึ่งชื่อคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว ขอปิด ก่อนในระหว่างที่การพิจารณาคดีก็ขัดกับข้อเท็จจริงอีกเนื่องจากว่าคุณน็อตเนี่ยได้ประกาศปิดเว็บไซต์

ไต่สวนอะไรด้วยซ้ำนะครับคุณน็อตก็เหมือนรู้สึก
โดนรังแก่นะครับแม้กระทั่งว่า
พนักงานสอบสวนทั่วประเทศที่ที่เรียกเขาไปนะครับ

พนักงานสอบสวนเรียกไปทั่วประเทศเนี่ย
ก็ขัดกับกฎหมายอีกเหมือนกัน
ส่วนประเด็นที่มีผู้หญิงตกงาน

แล้วไปซื้อสลากของกองสลากพลัส
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นดราม่าเนี่ย

มีการตั้งคำถามบอกว่าเหลือเงินสองร้อยบาทจริงหรือเปล่านะครับ
น็อตโพสต์ระบุว่าแท้จริงแล้วลูกค้ารายนี้
ไม่ได้เหลือเงินสองร้อยแต่เหลือเงิน๑๔๐บาท
ส่วนปมที่เคยถูกรางวัลที่สอง สองฉบับ
แล้วไม่เหลือเงินเพราะลูกค้าเอาเงินไปใช้หนี้
แล้วก็ลงรูปหลักฐานสลิปการโอนเงินค่าสลาก
ครับล่าสุดน็อตนะครับโพสต์รูปกระเป๋าเดินทางสองใบใหญ่
เช็คอินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลระบุว่า
นำสลากของลูกค้าที่ถูกรางวัลมาขึ้นเงิน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมจ่ายเป็นเช็ค
เมื่อเงินเข้าจะทยอยโอนไปให้ลูกค้าทุกราย
คุณน็อตยังโพสต์ด้วยว่านะครับเป็นรูปถึงราคาสลากที่จำหน่าย
และราคาผู้ค้าสั่งซื้อสลากเพื่อถามกลับว่า
ราคาแบบนี้มันถูกลงแล้วใช่ไหมนะครับ
ด้านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโพสต์ชี้แจงกรณีดราม่านะครับ
ผู้หญิงที่ถูกรางวัลจากกองสลักพลัสแล้วก็ขึ้นเงินไม่ได้
เนื่องจากสลากงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย ดี เอส ไอ
ประสานอายัดของกลางเมื่อมีการนำสลากมาขึ้นรางวัล
ก็เลยไม่สามารถจ่ายเงินได้ในทันที
แต่หลังจากนั้นมีการทำเอกสารลงนามเพื่อตรวจสอบสลากดังกล่าว

พอดีเอสไอตรวจสอบว่าเป็นสลากจริงนะครับ
ก็จ่ายรางวัลที่หนึ่งยืนยันที่เป็นแบบนี้เพราะว่าขั้นตอนของ ดี เอส ไอ ครับ